มาต่อที่ภัยธรรมชาติที่ต่างประเทศกันบ้าง
ทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างเฉียบพลันครับ
ใช่ค่ะและเกิดขึ้นกระทันหันแบบนี้
ทำให้ทางรัฐบาลเตรียมการไม่ทันที่จะดูแลประชาชน
จนทำให้ประชาชนได้รับผลกระทบ
จากสภาพอากาศที่แปรปรวนเป็นจำนวนมากค่ะ
เช้าวันนี้ชาวสโลเวเนียนะคะต่างพากันประหลาดใจค่ะ
เมื่อพบว่ามีหิมะตกนอกฤดูกา
และอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างฉับพลัน
ทั้งในช่วงเดือนเมษายน
ย่างเข้าเดือนพฤษภาคมแบบนี้นะคะ
จะต้องเป็นฤดูใบไม้ผลิ
แต่กลับมีหิมะตกลงมาในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ทำให้ไม่มีใครเตรียมความพร้อมที่จะรับมือสถานการณ์แบบนี้นะคะ

ทำให้เส้นทางการจราจรสายสำคัญใช้การไม่ได้

และยังเกิดอุบัติเหตุการจราจรหลายครั้งค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีรายงานว่ากระแสไฟฟ้าดับในหลายหมู่บ้าน
ประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น ครัวเรือนค่ะในกรุงลูบลียานาดราโวกาดและมาริบอร์
กำลังเดือดร้อนเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าใช้
โดยปริมาณหิมะสะสมนะคะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ